คุณผู้ชมคะเรื่องของระบบป้องกันอัคคีภัยในอาคารที่เกิดเหตุตรงนี้สำคัญ
หลายครั้งที่กาซิโนแห่งนี้ครับคือมันมีข้อมูลในลักษณะที่ว่าในกาซิโน
เวลาคนไปเล่นสามารถสูบบุหรี่ในอาคารได้
บางทีทิ้งก้นบุหรี่ไปบนพื้นพรมมันก็ไฟไหม้
แต่เป็นไฟไหม้เล็กเกิดขึ้นบ่อย
แต่เขาไม่เคยมีการซักซ้อมเวลาเกิดเพลิงไหม้
ว่าจะต้องหนีออกทางไหนอะไรแบบนี้
คนที่รอดชีวิตเขาบอกไม่เคยมีซ้อมเลยนะคะ
และมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งบอกว่า
จริงแล้วตอนเกิดเพลิงไหม้ไม่มีสัญญาณเตือนเลยด้วยซ้ำ
คือมีไหมมีแต่มันไม่ทำงาน
คือข้อมูลมันแตกต่างจากเมื่อวานเนอะ
ที่มิ้วถามคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
ที่อยู่ที่ปลอยเป็ดกัมพูชาบอกว่าข้อมูลชุดแรกเนี่ยบอกว่า
ระบบป้องกันอัคคีภัยไม่มีอะไรที่แบบไม่ทำงานเลย
แต่พอได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาล่าสุดเนี่ย
คนที่รอดชีวิตออกมาบอกว่ามันไม่ทำงานเลยอะค่ะ

ใช่ค่ะเขารอดชีวิตมาจากเหตุการณ์นี้

เขาเป็นพนักงานในส่วนของโรงแรมกาซิโนแห่งนี้
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุทำงานกะดึกอยู่ที่ออฟฟิศชั้นสามจนห้าทุ่ม
มีน้องในออฟฟิศเดินลงไปซื้อข้าวข้างล่าง
แล้ววิ่งขึ้นไปบอกว่าข้างล่างไฟไหม้
ข้างล่างไฟไหม้แล้วนะคะไม่มีสัญญาณเตือนนะคะ
มีคนวิ่งขึ้นไปบอก ก็เลยเปิดประตูออกไป
ได้ยินเสียงระเบิดสองครั้งควันเริ่มพุ่งขึ้นมา
แต่ไฟยังไม่ดับค่ะและสัญญาณเตือนไฟไหม้ก็ไม่มีค่ะ
บอกให้น้องในออฟฟิศรีบเก็บของ
แล้ววิ่งหนีออกมาจากอาคารวิ่งที่บริเวณบันไดหนีไฟนะคะ
จากนั้นมีเสียงระเบิดดังไล่หลังมารัว
รับว่าตกใจช็อกทำอะไรไม่ถูกไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
คือก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้เล็กน้อยในโรงแรม
อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมก็คือก้นบุหรี่
คนไปเล่นกาซิโนก็สูบบุหรี่ข้างในแล้วทิ้งก้นบุหรี่แล้วมันก็ไฟไหม้พรมอย่างเงี้ย
เคยมีแต่เล็กน้อย
ครั้งนี้ไฟน่าจะมาจากห้องครัวชั้นหนึ่งเพราะน้องคนที่ลงไปเจอบอกว่า
เห็นเจ้าหน้าที่กำลังดับไฟอยู่ตรงนั้น
ในส่วนบันไดหนีไฟของชั้นสามนะคะที่ทำงานกันอยู่ใช้งานได้ปกติ
ลิฟท์ชั้นสามเสียบ่อยก็เลยเปิดบันไดหนีไฟเอาไว้ใช้ขึ้นลง
บันไดหนีไฟชั้นอื่นไม่แน่ใจค่ะว่าเปิดเอาไว้หรือเปล่า
ซึ่งก็มีคนที่รอดชีวิตมาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
ได้ใช้บันไดหนีไฟลงมาถึงด้านล่างแต่ไม่สามารถผลักออกมาด้านนอกได้
คือวิ่งลงมาได้พอถึงด้านล่างแล้วเปิดประตูไม่ได้
เหมือนติดอะไรก็ไม่รู้แล้วทำยังไงคะ
ต้องวิ่งย้อนกลับขึ้นไปด้านบนเพื่อหาทางออกทางอื่น
สันนิษฐานว่าที่เปิดออกไม่ได้อาจจะติดนั่งร้าน
ขอยืนยันว่าไม่มีการทำงานเลยจนไฟลุกลามก็ไม่ทำงานเลยค่ะ
อุปกรณ์เหล่านี้ถามว่ามีไหมมีมีติดอยู่หลายจุดแต่มันไม่ทำงาน
ส่วนตัวรู้สึกแย่มากที่ระบบรักษาความปลอดภัยไม่ทำงาน
ยืนยันว่าตลอดเวลาที่ทำงานอยู่ที่นี่มาปีกว่า
ไม่เคยมีการทดสอบอุปกรณ์ไม่เคยมีการซ้อมหนีไฟ
เขาลงมาถึงบันไดหนีไฟกันแล้วครั้งแรกตอนที่ดังที่มีคนตะโกนบอกว่าไฟไหม้
เขามาถึงแล้วเขาบอกว่าเขาเปิดประตูหนีไฟไม่ได้
ทางฝั่งชั้นที่เขาอยู่นะมันจะมีเป็นโซนของพวกผมจะอยู่โซนติดฝั่งไทยฝั่งนี้
ฝั่งนี้ลงออกเข้าออกได้ปกติแต่ของเขาจะอยู่โซนฝั่งตรงนู้น
ซึ่งไม่รู้ว่าเขาลงประตูทิศไหน มันมันค่อนข้างซับซ้อนอะในในห้องคาสิโนมันตึกมันซับซ้อนกันมาก
ไม่มีทำงานไม่ทำงานใช่ครับตะโกนเรียกกันเองแล้วก็เคาะตามห้องเรียกกัน

ภายในอาคารมันมีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่แล้วไหมพี่ เห็นครับพี่

ส่วนประเด็นตรงนี้ก็สำคัญค่ะประเด็นเรื่องของการเยียวยา
เรื่องของการแสดงความรับผิดชอบจากทางกาซิโนและโรงแรมแห่งนี้
พนักงานคนนี้บอกว่าจนถึงตอนนี้ค่ะ
ยังไม่ได้มีการแสดงตัวว่าจะรับผิดชอบว่าจะเยียวยาอะไรยังไงเลย
บอกแค่ว่าให้รอรอก่อนรอรอกันไปก่อน
ถ้าทุกอย่างปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวให้เข้าไปเอาทรัพย์สินที่ค้างอยู่ในอาคารได้

ทรัพย์สินจะเหลือไหมคะดูสภาพอาคารสิคะ
พนักงานบอกได้ข้อมูลจากทางจากทางจุดที่เกิดเหตุก็แค่ว่า
ถ้ามันปลอดภัยแล้วเดี๋ยวให้กลับเข้าไปเอาของ

ก็เลยตัดสินใจเลยว่าไม่รู้จะกลับไปทำงานอีกหรือเปล่าเลยที่นี่

แต่วันนี้ก็ไปขนเซฟกันออกมาใช่ไหมตู้เซฟ
แต่บรรดาพนักงานโดยเฉพาะรวมทั้งคนไทยที่ไปทำงานที่นั่นบอก